แต่ว่าไม่ต้องรีรอไม่ต้องรอไปต่อเลยดีกว่าคุณผู้ชม
คุณเคยเห็นเต่าทองไหม?

ไปดูเต่าเงินเต่าทอง
เต่าทองที่ว่าเนี่ยบินไม่ได้นะจ๊ะ
เต่าเงินเต่าทองที่นี่แปลกมาก
อยู่ที่วัดสมณัฐทุ่มท่า
ตำบลท่าจำปีอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
โอ้โหเซลฟี่เต่ากันเหรอคะคุณ

ตอนนี้เป็นเซลปเต่าแล้วนะคะ
เพราะว่าช่วงนี้เป็นโค้งสุดท้าย
สำหรับพี่เต่าเงินเต่าทองมีแต่ชาวบ้านมาขอถ่ายรูปนี่ถ้าคุณชนะอยู่ตรงนั้นอายเลยนะไม่มีใครขอถ่ายรูปคุณ เยอะเท่าเต่านะ นั่นน่ะ สิคะเต่าเงินเต่าทองคู่นี้นะคะเป็นลูกเต่า ใช่ มีแต่คนจะ ไปถ่ายรูปเต่า ค่ะ
ตัวใหญ่ที่ทางพระครูใบดีกาทศพรขออภัยนะครับ
ดิกาทศพลยานเมธีหรือว่าครูบาหนุ่ย
เจ้าอาวาสวัดสมณัฐทุ่มท่าเนี่ยค่ะ
นำไข่จากแม่เต่าที่เลี้ยงอยู่ภายในวัดมาฟัก โอ้

จนออกตัวมาเป็นลูกเต่าตัวเล็กค่ะ
อายุประมาณสามเดือน
และท่านเจ้าอาวาสก็เลี้ยงเอาไว้ในกล่องโฟมแบบนี้
อยู่ภายในบริเวณสาราวัดเลย
ซึ่งลักษณะของแต่ละตัวก็จะมีสีออกทองทอง
ส่วนอีกตัวก็จะออกสีเทา

เป็นเต่าพันเต่าบกนี่แหละคุณผู้ชม

จะมีตัวหนึ่งสีเงินตัวหนึ่งสีทอง
งานนี้โอ้โหพอรู้ถึงหูของชาวบ้านเท่านั้นแหละ

พร้อมกับจ้องมองดูซิว่าเต่ามันยังไง

ไม่รู้เหมือนกันว่าไปดูตรงตัวเต่า

หลายคนเขาถ่ายรูปเก็บไปก่อนแล้วเดี๋ยวไปคุยกับเพื่อนทีหลังคือมันเป็นเรื่องของความแปลกที่เอามาให้ดูกันนะคะ
บางคนเขาบอกว่าเต่าเงินเต่าทองเนี่ยเป็นสัตว์นำโชคนะจะมาให้โชคให้ลาภอะไรแบบนี้ก็ว่ากันไปแต่มันก็เป็นเรื่องของความเชื่ออย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ